คุณผู้ชมคะวันนี้ทางพักเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์อยู่หลายรอบเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคนก็จับตาไปที่พักเพื่อไทยว่าจะรับไม้ต่อจากก้าวไกล
คือคุณหมอชนน่านนะคะยืนยันว่ายังไม่ปล่อยมือจากพรรคก้าวไกล
นะคะอันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนประชุมกรรมการบริหารพรรค
นะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณหมอชนน่านดูก่อนค่ะ
ต้องรอครับ ต้องรอฐานะที่เราเป็นแปดพรรคร่วม
การตัดสินใจอยู่ที่ก้าวไกลเขาจะมีท่าทีอย่างไรออกมาก่อน
ขณะนี้ยังครับยังอยู่ครับ
ในแพทย์ชนน่านศรีแก้ว หัวหน้าพักเพื่อไทยนะคะ ต้องรอครับ
ก็ยืนยันว่ายังไม่ปล่อยมือจากพักเก้าไกลในตอนนี้
ตัดสิน ใจอยู่ที่ ก้าวไกล เขาจะมี ท่าที อย่างไรออกมาก่อใช้คำนี้นะคะ ยังไม่ได้ ปล่อยมือจากพรรคก้าวไกล ในตอนนี้
คือมันก็มีกระแสข่าวอย่างที่คุณผู้ชมน่าจะ
ทราบกันดีว่าจะผลักดันก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเลยหรือไม่อย่างไร

ยังฟันธงไม่ได้เลยว่าจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยทันทีเลยหรือเปล่าสำหรับการโหวตในครั้งหน้า
ทีนี้แนวทางของแปดพรรคร่วมรัฐบาลต้องรอก้าวไกลเป็นคนเริ่ม
ก็เบื้องต้นคุยกันไปบ้างแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะต้องนัดหมายคุยกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็คุณหมอชนน่านบอกว่า ในประเด็นที่ว่า สิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด สวชุดปัจจุบันจะหมดวาระ
มันก็สมาชิกก็สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อบังคับเรื่องการเสนอชื่อการโหวตนายกรัฐมนตรีได้นี่
ส่วนเงื่อนไขที่จะให้ก้าวไกลยอมถอยเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองคุณหมอชลน่านบอกว่า
ประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่นักข่าวถามขึ้นมาเนี่ย คุณหมอชลน่านบอกว่าขอตอบแบบนี้ก่อนก็แล้วกัน
ในเบื้องต้นก็คือเห็นใจพักก้าวไกลนะคือสงสารพักก้าวไกลที่โดนสวใช้ประเด็นเหล่านี้มาเป็นเงื่อนไข
แล้วก็มองว่าเอาจริงมันไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกต่อไปแล้วแหละ
แต่ไม่ก้าวล่วงการตัดสินใจของพักเก้าไกลนะว่าเขาจะดำเนินการอย่างไร
ก็คือประเด็นว่าให้ก้าวไกลเขาเขาเป็นแก่นำในการเลือกว่าหลังจากนี้เขาจะเอายังไง
ต่อ เราคงไม่รอให้มันออกมติอย่างนั้นไงครับ
ผมนี่สงสารก้าวไกลนะฮะ ในการใช้ประเด็นเหล่านี้เนี่ย มาเป็นเงื่อนไข
มันขนาดนี้มันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองแล้วอะนะครับมันไม่ใช่แค่หนึ่งหนึ่งสองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพื่อไทยเองไม่เคยมีความคิดจะไปก้าวล่วง สิทธิและเสรีภาพของก้าวไกลเขานะครับ

การที่เราบอกว่าคุณไปลดหน่อยลดนู่นลดนี่นั่นเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ครับมันต้องขึ้นกับการตัดสินใจของพรรคเขา
ก็ให้ทางพักเก้าไกลได้ตัดสินใจนะคะ
รองหัวหน้าพักเพื่อไทยค่ะคุณสุทินคลังแสงบอกว่า
แปดพรรคต้องมาคิดกันแล้วแหละว่าจะเดินหน้าต่อสานฝันประชาชนให้เป็นรัฐบาล
หรือถอยไปเป็นฝ่ายค้านกันแทน ถ้าเลือกเป็นรัฐบาลเรายังมีหนทางสู้
เพราะก้าวไกลก็พูดตลอดว่าถ้าก้าวไกลไม่ไหวจริงๆจะส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ยกรัฐมนตรี แล้วก็แหมมีเงื่อนไขไปอีกว่าถ้าก้าวไกลยังอยู่ต่อให้เปลี่ยนไปเป็น
หรือเปล่าคุณสุธินก็เลยบอกว่าขอสรุปให้แบบนี้นะ
ทุกวันนี้มันจะมีสามฉากทัศน์ หนึ่ง แปดพรรคกอดคอกันไปเป็นฝ่ายค้านหมดเลย
สอง เพื่อไทยเป็นรัฐบาล แยกทางกับก้าวไกล
ให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน สาม เพื่อไทยยังจับมือกับก้าวไกล
ร่วมรัฐบาลกันอยู่แต่ขอให้ก้าวไกลลดเพดาน
เรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ไหม ถ้าไม่ปรับไม่ลดมันก็อาจจะต้องแยกทาง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องคุยกับสวก็ต้องคุยกับก้าวไกล
เงื่อนไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ก็ไม่แน่ใจว่าก้าวไกลเขาจะยอมรับได้ไหม
ถ้าเสนอให้เขาลดเพดานลงแล้วถ้าลดเพดานลงจริง
เขาจะได้เสียงเพิ่มหรือเปล่าก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ก็แต่ยังไม่ควรมองไปถึงนายกรัฐมนตรีคนนอก
เพราะถ้ามองไปถึงแบบนั้นคุณสุธินเขาบอกว่า
มันหมายถึงความล้มเหลวของสภาเลยนะคะ ครับ
ก็วันนี้ทาง ก้าวไกลเพื่อไทยมีการพูดคุยกัน
ระหว่างคณะเจรจานะฮะตัวแทนของทั้งสองพัก
แต่ยังไม่มีข้อสรุปอะไรออกมา โดยให้ทั้งสองเนี่ยกลับไปคุยกันในพรรคตัวเองก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
พรรคเพื่อไทยนะครับล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมา สิบเจ็ดนาฬิกา
หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยคุณหมอชนนั่นศรีแก้ว
เปิดเผยหลังมาประชุมกรรมการบริหารพรรคนะครับ
ก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ที่รัฐสภานะฮะวันนี้มีประชุมสภานะครับ
ส่วนนี้คือมาประชุมกรรมการบริหารพักนะครับช่วงเย็น
คุณหมอชนน่านบอกว่าที่ประชุมพักเพื่อไทยวันนี้
ยังไม่ได้บทสรุปถึงชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยนะฮะ
คณะกรรมการบริหารพักมอบหมายให้หัวหน้าพักเป็นผู้พิจารณา
ว่าจะเสนอชื่อใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
หัวหน้าพักก็คุณหมอชนน่านนะสิ นี่นะฮะคุณหมอชนน่านบอกกรรมการบริหารพรรค
มอบให้หัวหน้าพักเป็นผู้พิจารณานะครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่า
ชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะใช่ชื่อนี้ไหม
คุณหมอชนนั่นบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเหตุผลทุกอย่างมาประกอบกันก่อน
แล้วต้องรอดูความมั่นใจด้วยว่าจะมีความมั่นใจมากขนาดไหน
เพราะเป้าหมายของพักเพื่อไทยก็คือ
เสนอไปแล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
เปิดประชุมรัฐสภาเนี่ยเสนอแล้วต้องได้นายกรัฐมนตรีนะ
ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นแค่การทดลองไป

จะมีความชัดเจนวันที่ยี่สิบห้านะฮะหรือจะหลังวันที่ยี่สิบห้านะครับ
แต่เราเองเนี่ยเหตุที่ยังยังประกาศไม่ได้เนี่ยเราต้องดูสถานการณ์ การดำเนินงานทั้งหมด ว่ามีความชัดเจนมีความมั่นใจขนาดไหนว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาใช่ไหมครับเพราะเป้าหมายเราเนี่ยเราเสนอเราต้องได้ คือคือเป้าหมายเราเนี่ยเราต้องมีความมั่นใจเลยว่าเสนอเนี่ย อืม
ต้องได้ไม่งั้นมันจะเป็นการทดลอง น่าจะหลังวันที่ ยี่สิบห้า มันจะชัดเจนปั้งเลยนะครับ หลัง ยี่สิบ
ห้า ชัดเจนปั้งเลยใช่ไหม หลัง ยี่สิบห้าเหลือ ยี่สิบหก วันเดียวนะฮะคุณหมอ ยี่สิบเจ็ดค่ะ ค่ะ
โมงเช้านี่นัดประชุมแล้ว แหมมันช่างกระชั้นชิดซะเหลือเกิน ผมว่าเขาอาจจะต้องรอทางก้าวไกลก่อนใช่ไหมวันสองวันนี้ว่าก้าวไกลจะว่าอย่างไร
เพื่อไทยบอกว่าต้องให้ก้าวไกลเนี่ยเป็นคนเกริ่นก่อนว่าอาจจะให้แคนดิเดตเพื่อไทยแล้วนะ
อะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อไทยคงเคาะออกมานะครับ
ทีนี้ระหว่างรอสรุปชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ถ้าเกิดจะได้เสนอชื่อในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยนะครับมาจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลนะครับ
จำเป็นต้องไปคุยกับสวก่อนด้วยไหมระหว่างนี้เนี่ยก่อนจะหลังยี่สิบห้าแล้วปั้งเลยเนี่ย
ระหว่างนี้ต้องไปหาเสียงกับสวล่วงหน้าไว้ก่อนไหม
คุณหมอชนน่านบอกว่าต้องรอให้พักก้าวไกลเนี่ยเขาหารือภายในให้จบก่อนนะครับ
แล้วหากแคนดิเดตจะเป็นในส่วนของเพื่อไทยเป็นชื่อคุณเศรษฐา
เชื่อว่าพักเก้าไกลก็คงไม่ติดใจอะไร
ส่วนประเด็นเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลจะเป็นอุปสรรคหรือไม่
ถ้าเพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเสนอชื่อแคนดิเดตนายก
คุณหมอชนน่านบอกว่าพักเพื่อไทยก็ต้องมีความชัดเจนให้มากที่สุดเหมือนกัน
ว่าอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรค ที่จะไม่ทำให้ ไม่ได้เสียงสนับสนุนจากสวนะ
ก็ต้องหาวิธีอย่างไรเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจากสวมา
แต่ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะใช้วิธีไหน
วันนี้มันมีกระแสข่าว บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะไปเชิญพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาล
เพราะอาจจะได้เสียงสวแน่
อันนี้เป็นกระแสข่าวตรงนี้นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นักข่าวก็ถามคุณหมอชลน่าน
ระหว่างกำลังถามนะฮะทุกผู้ชมครับถ้าจำได้เนี่ยตอนหาเสียงตอนดีเบตเลือกตั้งเนี่ย
คุณหมอชนน่านเคยบอกเอาไว้ในเวทีดีเบตของไทยรัฐนี่แหละ

หมอชนน่านบอกถ้าเกิดแหมจัดตั้งรัฐบาลนะ
ถ้าเพื่อไทยได้ตั้งแล้วมีพลังประชารัฐมาร่วมเนี่ย
เดี๋ยวผมลาออกจากหัวหน้าพักเพื่อไทยเลย

อยู่ดีเนี่ยกำลังถามอยู่เกิดอะไรขึ้น
ออกมาข่าวลือกระฉ่อนเลยว่าอาจจะไปให้พลังประชารัฐมาร่วมด้วยแต่ว่าไม่เอา ไม่เอาเห็นไหม ถามนี้ฟ้าลงโทษเลย ได้ยินได้ยินเสียงไหมฮะท่านผู้ชม
ว่าเมื่อกี้เนี่ย เสียงอะไร
ประชารัฐมาร่วมด้วยแต่ว่าไม่เอา ไม่เอาเห็นไหม ถามนี้ฟ้าลงโทษ ฟ้าผ่าคุณเขมสอน
คำถามนี้ฟ้าลงโทษเลย
นี่ขนาดมีแค่ข่าวลือนะ

ทางพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้คิดถึงเรื่อง

หรือว่าพลังพลังประชารัฐเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวขอไปคำนวณคะแนนเสียงก่อน

จะได้เสียงสวเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่อย่างไร